ตอนนี้เห็นมีข่าวว่าท่านนายกเองก็ให้ข้อคิดกับข้าราชการที่จะไปออกรายการคุณสรยุทธ์

ไม่ใช่ ไปพาดหัวข่าวไปห้ามเพิ่มผมไม่ห้ามหรอก
ไปพิจารณากันเอาเองมันควรไม่ควร
แต่สิ่งที่อยากให้ทบทวนนิดนึงช่วยกันดูให้ผมสิ
ถ้าท่านดูแล้วท่านก็จะรู้ว่าเอ๊ะทำไมผมทำไมผมหรือใครต้องมาพูดอย่างนี้ว่า
ไปพินานะว่ามันเหมาะสมไม่เหมาะสมยังไง
วันนั้นน่ะที่หลังจากมีปัญหาเกิดขึ้นมาปรากฏว่าก็มีเทปออกมาออกไง
เทปนั่นน่ะอดีตของสรรพากรมาออกทำไม
เมื่อมีเหตุการณ์มีสถานการณ์เกิดขึ้นมีคำสั่งสารหมดแล้ว
แต่ทำไมเทปอื่นเยอะแยะไม่ออกอะ
เอาเทปนี้ที่ออกไปแล้วล่วงหน้าสองอาทิตย์มั้ง

นี่เขาบอกเขาก็พูดมาตั้งสองสามอาทิตย์แล้วผมก็ยังนั่งดูอยู่เลย

ให้คนมันว่ารัฐบาลเนี่ยไม่สนใจไม่

แล้วทำไมให้ไปออกอากาศในในที่มีปัญหาอยู่
เป็นเรื่องของก็เตือนไปหลายครั้งแล้วนะก็จะไปพาดหัวข่าว
ไปจับเจอจับที่ไหนก็เข้าไปเชิญเขา

การกระทำอะไรที่มันสร้างความเดือดร้อนสร้างความขัดแย้ง

ใช่ไหมล่ะในเมื่อไม่ใช่สถานการณ์ปกติ

บางคนยังไม่เป็นประโยชน์ผมก็ยังทนอยู่เลยเนี่ย

วันนี้ผมก็ชี้แจงไปต่างประเทศให้ทูตเทิดชี้แจงได้หมด
ส่งข้อมูลพื้นฐานไปแล้วว่าใครทำความผิดอะไรบ้างอะไรยังไง

ทุกประเทศมีข้อมูลหมดมีชื่อมีอะไรหมด
ก็เวลาใครเขาพูดมาก็ไปชี้แจงเขา

คงไม่ปล่อยให้เขาไปฟ้องข้างเดียวมั้ง
ผมไม่ได้ไปฟ้องไปตอบโต้เขานะ
เอาข้อที่จริงไปไปชี้แจง
ว่าหลายประเทศเขาเข้าใจมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ
เราอย่ามาทำลายกันเองเลยนะ
ตามที่ท่านประวิตรเสนอให้สวดูแลเรื่องการเปลี่ยนผ่าน ห้า ปีตรงนี้

ต้องถามย้อนกลับมาก่อนว่าวันนี้ประเทศชาติเรามีปัญหาหรือเปล่าล่ะ

ที่ผ่านมามันดีทุกอย่างดีเลิศประเสริฐศรีทุกอย่าง

มันมีปัญหาคราวนี้เราจะทำยังไงให้มันเกิดการความสมดุลในเรื่องของการบริหารประเทศในระยะเปลี่ยนผ่าน

ผมถึงพูดไปถูกว่ารัฐธรรมนูญก็ว่ากันไป
บทเฉพาะการก็แยกออกมาเพราะจะทำยังไง
ไอ้คำว่าห้าปีเนี่ยเหรอ
ปีนะคือถ้าสมมุติเขาอยู่ห้าปีจริงได้จริงนะ
เพราะฉะนั้นถ้าถ้ามีอะไรที่ไม่ไม่ที่มันมีปัญหาปัญหาเขาก็เปิดแค่ขอให้เปิดประชุมสภา
และพินาในเรื่องนี้เรื่องนู้นเหมือนกับ อภิปรายอะนะ
ทำแผนไว้ทำทำไปแค่ไหนยังไงอะไรไงชี้แจงมาซิ

ผมคิดว่าท่านก็เข้าใจตรงกับผม
ท่านท่านรองนายกนะกับผมก็คิดเหมือนกันอยู่แล้วล่ะ
ท่านก็เพียงแต่เพียงว่าท่านก็มีความความคาดหวังว่า
เอออย่าให้ปัญหามันลุกลามบานปลายไปเลยก่อนเลยได้ไหม

มันก็ท่านก็รู้อยู่แล้วสวก็เลือกมาสอสอก็เลือกมา
ญาติพี่น้องก็มีลูกเมียก็มีอะไรมันก็ไปด้วยกันหมดนั่นแหละ
เพราะฉะนั้นประเทศชาติมันก็แกว่งมันไปไม่ได้
แต่ไม่ใช่ไปเพื่อไปจับผิดรัฐบาลไม่ใช่
ไปเพื่อช่วยรัฐบาลในการที่จะประเมินผลงานของรัฐบาล
อย่างนี้นะอย่างนี้นะหน้าที่สวเป็นอย่างนั้น
ใช่ไหมแล้วหน้าที่ก็คือเกิดเปิดการประชุมสองสภา
นะทั้งหมดที่เขาเอาไปดูเหรอ
ผมผมว่ามันไม่มันเป็นหน้าที่อยู่แล้วล่ะจริง ๆ แล้วก็
ไม่ว่าจะสวสสนะหนึ่งดูเรื่องการธรรมาภิบาล
เรื่องการความโปร่งใสในการทำงาน นะ
ที่ผมอยากให้มันเกิดนะนะก็คือเรื่องดูเรื่องธรรมาภิบาล
สองก็คือเรื่องของ การเดินยุทธศาสตร์ประเทศ
คำว่ายุทธศาสตร์ประเทศมันกว้างๆของนั่นเอง
มันเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลาอยู่แล้วแต่หลักๆมันมันเขียนครอบหลักๆไว้ไง
ว่าเราจะต้องมีการพัฒนาการเหมือนกับเอาแผนสภาพัฒน์มานั่นแหละ
กรอบใหญ่ของสภาพัฒน์ ซึ่งมันจะต้องสอดคล้องกับนโยบายความมั่นคงของประเทศ
ยุทธศาสตร์ประเทศ ยี่สิบ ปี ทุก ห้า ปี ในทุก ห้า ปีสภาพัฒน์เขาก็มาทำ
มาทำเขียนให้แผนให้สอดคล้องปฏิรูปผมก็บอกแล้วบอกช่วยคุณธรรมให้มันเป็นห้าปีห้าปี
ไม่ได้ใช้อันเดียวกันทั้งหมด แต่การที่รัฐบาลจะเดินหน้าประเทศไม่ว่ารัฐบาลไหนก็ตามนะ
มันต้องเดินสองอันเนี่ยผมอยากยกตัวอย่างประเทศรอบบ้านแล้วก็มีนะประเทศที่มีอันดับหนึ่งสองอะท่านผมไม่อยากเอ่ยชื่อ
เรื่องเศรษฐกิจนะเราอันดับสาม ใช่ไหมคราวนี้หนึ่งสองเขามีแล้วทำไมเราไม่มี
แล้วมันเสียตรงไหนอะนะแต่ก่อนเขาทำมานานแล้วเป็นสิบปียี่สิบปียุทธศาสตร์เขาเนี่ย
มันถึงเดินมาได้ไม่ว่าจะใครเป็นพรรคการเมืองใครเป็นรัฐบาลเข้ามา
เขาต้องเดินตรงนี้ไปให้มันให้มันก้าวหน้าให้มีขั้นตอนมีของเข้าไป เส้นทางถนนรถไฟ
กรมนุษย์นี่เขียนอย่างนี้ ไปล็อกเขาตรงไหนผมยังไม่เข้าใจนะ
เสร็จแล้วถ้าเขาทำตามนี้มันก็จะทำไปทำมากทำน้อย
ก็ไปพิจารณากันในสภานู้น ทำมากทำน้อยไม่ใช่ว่าเออ
เปิดอภิปรายทีเดียวก็เอาแต่เรื่องทุจริต
แล้วผมไม่เห็นทำอะไรได้สักอย่าง นะก็ก็จะเปิด
อภิปรายวันนี้ก็ต้องมาคุยกันคือให้โอกาสเขาได้ชี้แจงไง
ไม่ใช่เออเอาสวไปคอยจับผิดไม่ใช่
สวไปทำหน้าที่แทนประชาชน นะ
แล้วก็สานต่องานที่เราทำไว้นะ
วันนี้อยากจะอธิบายที่วันนี้อยากจะพูดกับพวกเราจริงๆก็ไม่
ไม่จำเป็นนะนะเพราะมีคนพูดอยู่แล้วแต่ผมอยากพูดนะครับ
ผมเป็นผู้นำรัฐบาลผมเป็นผู้นำคสชซึ่งทุกคนก็
ก็บอกว่าผมต้องรับผิดชอบทั้งหมดไง

รบกวนถามประเด็นเรื่องน้ำแล้วก็เรื่องการทุจริต

เห็นมาตั้งแต่หลายปีมาแล้วนะจนถึงห้าแปดมั้ง
ก็ไปหามาสิเพราะเรื่องนี้ผมไม่ได้ปิดบังอะไรอยู่แล้วนะ

ผมไม่ได้ใช้อำนาจผมจะปกปิดซ่อนเล้นใคร
สิ่งที่รัฐบาลทำลงไปด้วยเจตนาอันบริสุทธิ์ทั้งสิ้น
แล้วก็กำชับมาเสมอเรื่องการมาตามให้เป็นตามกฎตามระเบียบ

เพราะฉะนั้นเมื่อมันมีความผิดมาก็ต้องชี้แจงให้ได้

อย่าเพิ่งไปกล่าวอ้างว่ามันผิดแล้วถูกแล้วอะไรไม่ใช่

เบื้องต้นมีการชี้ไหมคะว่ามันเป็นการทุจริตในขั้นตอนไหนอะ

ก็สตงเขามาผมอ่านหนังสือพิมพ์
เขาชี้มาผมทราบมาแล้วล่ะว่าเขามีข้อสังเกตนะ

ผมเห็นเขาเขาเขียนมาแบบนั้นนะ
ผมก็ได้แต่สั่งลงไปว่าให้หน่วยที่เกี่ยวข้องเขาชี้แจง
แล้วก็ชี้แจงตามข้อสังเกตเหล่านั้นว่ามันผิดมันถูกยังไง
เข้าใจป่ะนี่วิธีการทำงานเขาจะเป็นแบบนี้นะ
ท่านคะและเรื่องของปัญหาเรื่องน้ำตอนนี้เนี่ย
แล้วเราก็รู้อยู่แล้วเพราะเราต้องใช้หลักการ ทางวิทยาศาสตร์ด้วย
แล้วก็ข้อมูลที่ผ่านมาทุกปีทุกปีมันดูที่ว่ามันลดลงเท่าไหร่
จากนั้นมันก็มาสู่บันทึกมาสู่แผนนี่ไง
ที่ผมจะมียุทธศาสตร์การพัฒนาตามแนวทางพระเจ้าอยู่หัว
คือเข้าใจเข้าถึงและพัฒนาให้มันชัดเจนขึ้น
โดยใช้ข้อมูลพื้นที่จากข้างล่างมา Elevate
ซึ่งมันมีความแตกต่างกันตั้งแต่ต้นทุนการผลิต
ตั้งแต่น้ำตั้งแต่ความสูงของตั้งแต่อะไรความสมบูรณ์ของดิน

เพราะฉะนั้นเราถึงจะต้องทำให้ภูมิภาคเข้มแข็งอย่างไร
เพราะฉะนั้นในแต่ละภูมิภาคมันจะต้องทำการเกษตรอย่างไร
เกษตรน้ำมากเกษตรน้ำน้อยไร่นาสูงผสมนาแปลงใหญ่
หรือว่าเกษตรแปลงใหญ่ที่เป็นไร่นาส่วนผสม
แต่ผมก็ไม่ได้ห้ามคนที่เขาอยากจะปลูกข้าวไว้รับประทานนะ
เพราะบางทีเขาที่ผ่านมาเขามุ่งเน้นแต่จะขายอย่างเดียวไง
มันก็เลยเกิดปัญหารายได้เขาก็ไม่มี

แล้วรอเยียวยารอรัฐบาลช่วยมันก็ไม่ไหวนะ

นะเพราะเงินทองมันต้องใช้ในเรื่องหลายอย่างนะ
ทั้งวันนี้แก้ไขปัญหาเดิมมาตรการเร่งด่วน
ขอถามคำถามต่อเนื่องเกี่ยวกับเรื่องน้ำนิดนึงค่ะ
บนโลกโซเชียลเนี่ยมักจะมีข่าวออกมาบ่อยๆในเรื่องของการที่
สถานการณ์น้ำจะขาดแคลนมากๆโดยเฉพาะการปล่อยน้ำประปา

เพื่อการอุปโภคบริโภค น้ำเพื่อการเกษตรอุตสาหกรรม น้ำเพื่อ อะไรระบบ

ว่าไม่ว่าจะคิดอะไรก็ตามเนี่ยมันต้องคำนึงถึงน้ำต้นทุน
ที่เรามีอยู่ในเขื่อนที่อยู่ในอ่างเก็บน้ำ
สอง สาม ที่ว่าเมื่อกี้เนี่ยน้ำที่ใช้อุปโภคบริโภคประปา
น้ำการเกษตรน้ำอะไรตรงไหนมันจะต้องลดลงได้บ้าง
เพื่อรักษาอันที่หนึ่งไว้ให้ได้คือการน้ำเพื่ออุปโภคบริโภค

อันนี้ผมคิดว่าทางเขาก็ยืนยันมาว่าเขาจะได้ไปถึงประมาณเดือนกรกฎา

มันถึงต้องมีน้ำที่มันปล่อยมากบ้างน้อยบ้าง
ลดแรงดันน้ำไงไอ้ที่มันที่มันน้ำกระปิดกระปอย

นะคราวนี้ในเรื่องของการเกษตรมันก็ต้องไปดูที่ว่า
อันไหนมันพอจะทำข้าวได้ก็ทำไป
จะเห็นว่านั่งเครื่องบินนะถ้าพวกเราขึ้นเครื่องบินจะเห็นว่า
ในรุ่มน้ำเจ้าพระยาใน ในกลางๆเนี่ยมันทำน้ำได้ตลอดก็
ก็ให้เขาปลูกข้าวไปใช่ไหม

ก็ต้องไปปรับเป็นการปลูกพืชชนิดอื่นบ้าง
รัฐบาลก็จึงอนุมัติงบประมาณส่วนหนึ่งไปให้ให้เกษตรกรได้มีการปรับเปลี่ยนพฤติกรรม
แต่ถ้าเขาจะปลูกข้าวเขาก็ต้องก็ต้องยอมรับความเสียหาย นะ ด้วย
เพราะว่ามันมันน้ำไม่พอปลูกข้าวอยู่แล้ว